คดีหญิงไก่ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งมีความซับซ้อน
มีตัวละครเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
โดยผู้เสียหายก็ได้ทยอยออกมาเปิดเผยอย่างต่อเนื่อง
หรือว่าไนโก้ซึ่งเป็นอดีตคนขับรถที่หญิงไก่ไว้ใจ

ซึ่งไนโก้ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในคดี
ทำให้ตำรวจเร่งรัดติดตามตัวมาสอบสวน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผมก็อยากจะเจอตัวน้องนะ

มีข่าวอย่างนี้ผมก็โอเคดีใจ

คำกล่าวทั้งน้ำตาของนายสมบัติขันหิน

ก้อดีตคนขับรถของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
ที่หายตัวไปและไม่มีใครสามารถติดต่อได้
โดยในวันนี้นายสมบัติเดินทางมา
อัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์
เพื่อเข้าให้ข้อมูลแก่พนักงานสอบสวนกองปราบปรามในการติดตามหาตัวไนโก้
พร้อมเล่าว่าได้รับการติดต่อจากไนโก้ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ว่าได้ลาออกจากการทำงานเป็นคนขับรถของหญิงไก่
ก่อนหายตัวไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
ซึ่งน้องชายก็ไม่เคยมาเล่าถึงปัญหาในการทำงานหรือเรื่องราวของหญิงไก่ให้ฟังแต่อย่างใด เพื่อนๆในเฟซเขาก็ บอกว่าอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นผมก็ไปตามหานะครับแต่ก็ไม่ใช่แค่หน้าตาคล้าย อ๋ออันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมไม่รู้จักเลยครับผมรู้แต่ว่าน้องผมไปทำงานรับจ้างขับรถตู้ แล้วก็ว่างเขาก็ขับแท็กซี่
ของเขาคือคุณไก่นี่จะโทรมาในเมื่อจะใช้ตัวเขาแค่นั้นเอง
เรื่องราวของหญิงไก่ที่ถูกตีแผ่ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งไม่เพียงแค่นายสมบัติพี่ชายของไนโก้
ที่จะออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องชาย
และเป็นกุญแจไขปริศนาในครั้งนี้

นั่นก็คือนางสาวจันทนาคตคงไทยหรือน้องหนูนา
อดีตคนใช้หญิงไก่ที่เคยรู้จักไนโก้
โดยเธอเล่าว่าไนโก้เป็นคนขับรถที่หญิงไก่ไว้ใจมากที่สุด
แต่หญิงไก่มักจะมีอารมณ์รุนแรงใส่ไนโก้อยู่บ่อยครั้ง
และจ่ายเงินเดือนไม่ตรงตามเวลาที่กำหนด
จนทำให้ไนโก้น้อยใจและเก็บกฎ
ก็น่าจะไว้ใจมากค่ะ
ก็ดูแลแบบไปไหนมาไหนโก้ก็ขับรถคนเดียวค่ะ
ตั้งแต่ตลอดสองปีกว่าที่หนูอยู่ด้วยค่ะ
มีแต่โก้คนเดียวที่เป็นคนขับรถค่ะ
ไขปริศนาหญิงไก่ดำเนินไปควบคู่กับการสอบสวนข้อเท็จจริง
รวมถึงกรณีการทำสำนวนของตำรวจนครบาลประชาชื่น
อาจมีความบกพร่องหรือมีขบวนการอยู่เบื้องหลัง
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยข้าราชการตำรวจ
ระบุว่าเรื่องนี้อยู่ในดุลยพินิษฐ์ของคณะกรรมการสอบสวน
ที่จะพิสูจน์ว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่
รวมถึงประเด็นการทำสำนวนคดีที่มีการปลอมแปลงเอกสาร
หรือการทำสำนวนคดีไม่รัดกุมนั้นเป็นประเด็นที่ต้องรอการพิสูจน์ให้แน่ชัด
ส่วนผู้เสียหายก่อนหน้านี้นั่นก็คือครอบครัวของนางสาวประภาวันใจกล้าหรือน้องก้อย
และครอบครัวของนางสาวนิชยาบุญสุนเฮงหรือน้องมีนก็ได้รับความช่วยเหลือ
พร้อมเดินทางเข้าขอบคุณนายธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรม ที่ให้ความช่วยเหลือเงินจากกองทุนยุติธรรม
ในการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวน้องก้อยและครอบครัวทั้งในชั้นสอบสวนและชั้นศาลเป็นเงินรวม สามแสน บาท
ส่วนมารดาน้องมีนก็ได้รับความช่วยเหลือในการขอปล่อยตัวชั่วคราวเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน